ร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ ร่วมส่งแรงใจ

ฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
โค้กคัพครั้งที่ สิบเก้า รอบชิงชนะเลิศ
ระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
สดเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์นี้ ห้าโมงเย็น

ไทยรัฐทีวีกีฬาดีทีวีมหาชน